ในช่วงสัปดาห์ครบรอบ แปดสิบสาม ปี
ที่ประเทศไทยมีรัฐมนูลบังคับใช้
ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหาสาระ
ที่สำคัญของรัฐมนุนแต่ละฉบับในอดีต
เมื่อวานี้เราได้นำเสนอเกี่ยวกับรัฐมนูล
ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ

สำคัญของรัฐมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย
ที่ถูกมองว่าเป็นรัฐมนุนที่นำประเทศเข้าสู่ประชาธิปไตยครึ่งใบ
ครับ คุณผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉบับที่เกิดขึ้นภายหลังการรัฐประหารนะครับ
โดยมีบทบัญญัติทั้งสิ้นรวมแล้ว สองร้อยหก มาตราครับ
และรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบสาม ของประเทศไทยนะคะ
ที่ถูกยกร่างโดยคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งในสมัยนั้นมีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
เป็นคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูลด้วย

ก็จะนำส่งต่อไปให้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้น

ก่อนที่มีการประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
แทนธรรมนูลการปกครองราชอาณาจักรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเองครับ
ค่ะทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูจุดเด่น
ของรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบสาม ของประเทศไทยกันบ้างนะคะ
โดยจุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ
นั่นก็คือมีการกำหนดกลไกสร้างพักการเมืองเอาไว้ด้วย

ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสนั้นจะต้องสังกัดพรรคการเมืองครับ
นอกจากสสจะต้องสังกัดพักการเมืองแล้วนะคะ
มีการกำหนดเอาไว้ว่าพักการเมืองแต่ละพัก
ต้องส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสอสอ
จำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสอสอทั้งหมด
ซึ่งจำนวนสอสอทั้งหมดในสมัยนั้นก็อยู่ที่ สามร้อยเอ็ด คนนั่นเอง
และกำหนดด้วยนะครับว่าสสนั้นจะต้องมาจากการเลือกตั้งแบบ
รวมเขตเบอร์เดียวทั้งจังหวัด เขตละไม่เกิน สาม คนครับ
นอกจากนี้นะคะมีการแยกข้าราชการประจำออกจากการเมือง
โดยมีการกำหนดไว้นะคะว่าข้าราชการประจำไม่สามารถดำรงตำแหน่ง
สมาชิกสภาพผู้แทนราชดรหรือว่าสสได้
คุณผู้ชมครับเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี้
ถูกมองว่าเป็นฉบับที่มีความปรณีประนอมกันนะครับ
ระหว่างฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้น
เป็นฉบับที่มีความเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ
กับฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นฉบับที่มีความเป็นคณาธิปไตยครับ
ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามที่จะผสมผสานทั้งสองฉบับเข้าด้วยกันนะคะ
แต่ก็มีการปรับแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงสองครั้งด้วยกันค่ะ
เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันบ้างนะคะ
โดยจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกมองว่าเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ
เพราะว่ามีการเปิดทางให้คนนอกสามารถมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
รวมทั้งรัฐมนตรีนั้นก็สามารถมาจากข้าราชการประจำได้เช่นเดียวกันนะครับ
และนี่เองอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้บรรดาผู้นำเหล่าทัพนั้น
ก็เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีจำนวนมากครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ระบุเอาไว้ด้วยว่าสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรก ค่ะ
ไม่อนุญาตให้ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามสังกัดพรรคการเมือง
ดังนั้นทำให้พักการเมืองนั้นก็ต้องส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามอิสระ

และนี่เองครับจึงทำให้เกิดรัฐบาลผสมตามมาครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะท้ายที่สุดแล้วแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
จะถูกมองว่าเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบนะคะ
แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ถูกบังคับใช้ยาวนานมาถึง สิบสอง ปี
ก่อนที่จะถูกยกเลิกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ